สวยมาฝาก ค่ะ นั่นก็คือ ใช่ค่ะ เจจูวีตาค่ะ

ปลอดภัยด้วยหายห่วง

ว่าอย่างนั้นเถอะใช่ ค่ะซึ่งจริงๆแล้วดิวก็เป็น

รีเซนเตอร์แล้วก็เป็นทั้งผู้บริโภคด้วยใช่ ค่ะตอนนี้ก็
แสกำลังฮิตเลยเรื่องความปลอดภัย

เนาะว่าคือเราทานเองจริง ใช่ค่ะ

จะแบบ ใช้เองด้วยกิน

ซื้อเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ มันก็ดียังไง

ดิวจะชอบตัวบีจิม บีจิมเนี่ยต้องพูดก่อน

อก burn ดักไขมันในหนึ่งเม็ดค่อนข้างค่อนข้างจะแ
งหน่อย แต่เขาก็จะมีกินให้

ผงละลายน้ำด้วย แล้วก็

ตัวที่กินเองจริง ๆ แล้วก็
รู้สึกว่าแฮปปี้มาก
ช่วงหนึ่งเลยไม่ใช่แบบ กินอ๋อ กินตลอดกินตลอด
ใช่ตัวดีท็ อกซ์ก็จะกินตลอด ใช่ ค่ะ อืมค่ะ มันจะมีบางเจ้าเนาะบางบางบาง

ผอมอยู่แล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ย จริงๆแล้ว

ได้ออก พอไม่ได้ไม่ค่อยได้ออกปุ๊บเราก็

ต้องซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อเป็นพลัง

ช่วยเราอะอย่างอย่างตัวออกกำลังกายอย่างเงี้ย

เหงื่อเราอาจจะออกแค่ประมาณนี้ แต่พอเรากินตัวช่วยนี้ไปปุ๊บกลายเป็นว่าเฮ้ยมันดี มันมากกว่า เดิม
ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง ซึ่งมัน work ใช่ ค่ะ ส่วนเรื่องอย. หายห่วง
อย. หายห่วงตรงที่ว่ามี อย.

เพราะฉะนั้นคือมันไม่มีอะไรที่เราต้องเสี่ยง
หรือว่าเอาง่ายๆคือไปเช็คได้
ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษไหมคะในการนำเสนอสินค้าในช่วงนี้ของเราที่เป็นพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ย

เพราะตอนนี้ค่อนข้างว่ากระแสแบบรุนแรงอะไร

คำว่ามหาชนนั่นหมายความว่ามันต้อง
นั้นมันไม่มีอะไรให้เราต้องกังวล การที่เราจะมาพูดแทนใครเนี่ย เราต้องทั้ง
ทดลองเองด้วย แล้วก็ต้องมั่นใจในใน product ที่เราพูดถึงอยู่ เพราะฉะนั้นก็หายห่วงได้

แล้วก็หวังใจว่าปีหน้าคงจะได้ใช้บริการกันต่อ

ว เออ เพราะเราเป็นแบบ
เราใช้เราก็กินของ เขา ใช้จริง เออ

ถาม ผมมันก็สั้นลงด้วยความที่แบบว่า

แซวเล่นคือละครก็มีเหมือนเดิมเนาะ

นึกถึงภาพตอนเล่นเลเซอร์เกมเลย
พี่ดิวเก็บไว้ก่อนไหมคะตอนนั้น

ละครก็ยังมีเหมือนเดิม

แต่ก็ยังมีผลงานรอให้ดูได้เรื่อย
หลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์
Club Friday อีกอะไรอีกค่ะ

กับพี่ไผ่เป็นไงบ้างคะได้เจอกันบ้างไหมคะ

ไม่ใช่ ก็ไม่ได้เจอได้ไงอะได้เจอเจอเรื่อยค่ะ

อันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับเราแต่ช่วงนึงพี่ไผ่
ไปเจอคุณทักษิณอะไรเงี้ยเราพอทราบข่าว

ตอบยากค่ะ แต่ก็ทราบข่าวค่ะ

ก็เป็นเรื่องของเขาเขาก็คิดถึงกัน

มีแพลนจะไปเที่ยวไหนกับพี่ไผ่อยู่ไหมคะ?

คงต้องยังไม่ไปดีกว่าเนาะ

ให้เขาไปของเขาละกัน

ก็รักกันดีเหมือนเดิม ปกติค่ะ
หลังจากที่ช่วงนึงอาจจะมีข่าวเยอะนิดนึงเนาะ
ใช่ใช่คนเรามันก็ต้องมีแบบว่า

เราก็เป็นมนุษย์อะมันก็จะแบบ
มีเดี๋ยวก็อินบ้างเดี๋ยวไม่อินบ้าง

วันนี้ หนุ่มๆมารอถ่ายรูปเพียบเลยนะคะหนุ่มๆไทย หนูเหรอ

ฝากหน่อยค่ะกับอะไรนะเจจูวิต้า
เจจูวีต้าค่ะ มีให้เลือกหลายแบบเลย
แล้วก็ ที่มา confirm วันนี้

มาย้ำกระแสหรือขายของนะ
แต่มาพูดเพื่อให้รู้สึกว่า

แล้วก็คนที่ เขาเรียกว่ายังไงอะ

เราเราไม่ได้มีดีแค่หน้าตาอย่างเดียว
คนอื่นอาจจะหลบแต่เรามานำเสนอเลย

นี่ พี่นิว เออ